คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่หนุ่มคนนี้ค่ะพี่พีเคของเราโอ้โหเห็นแบบนี้
อายุอนามเนี่ยสี่สิบห้าแล้วนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าผมเนี่ย
ยังดกดำไม่มีหงอกสักกับเส้นหนึ่งซึ่งงานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐของเราเจอตัว
ก็เลยขออัปเดตงานแต่งสักหน่อยนึงเห็นว่าจะจัดปีหน้าแล้ว
พี่พีเคบอกว่าให้หวานใจอย่างโยเกิร์ตเลือกทุกอย่างได้เต็มที่เลยนะคะ
ส่วนที่ว่าโยเกิร์ตเนี่ยนับวันยิ่งเล่นละครก็ยิ่งสวยขึ้นทุกวันทุกวัน
พี่พีเคจะมีห่วงบ้างไหมไปฟังกันค่ะ
ผมให้เขากับเพื่อนเขาเป็นคนจัดการต้องขอบคุณ เพื่อนๆและกัลยาณมิตรที่ดีมากๆ
รอบตัวผมและรอบตัวโยคือส่วนใหญ่ก็จะผ่านการแต่งงานมาแล้ว
และก็เป็นคนที่ทั้งในวงการทั้งนอกวงการอยู่เบื้องหลังด้วย
ก็จะช่วยแนะนำได้หมดเลยว่า สถานที่เป็นยังไงอาหารต้องยังไงอะไรเท่าไหร่เงี้ย
จริงห่วงบ้างไหมคะ ไม่ไม่ห่วง
ไม่ห่วงยิ่งเขายิ่งสวยยิ่งเขายิ่งเล่นละครดียิ่งยิ่งทำให้คนรักมากขึ้น
ไม่ติดอยู่แล้วล่ะ ไม่ติดอยู่แล้วล่ะ ไม่ติดอยู่แล้วล่ะ
จริงๆเจ็ดปีแล้วมั่นก็มั่นแล้วจะโอ้ย โอ้ไม่หึง
ห่วงหรอกเจ็ดปีแล้วจะมั่นอยู่แล้วจะแต่งกันอยู่แล้วจะไปห่วงทำไม
ยิ่งมีคนรักคุณโยเกิร์ตเนี่ยคุณพีเคยิ่งดีใจนะ

ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีในวงการบันเทิงนะ
คู่นี้เขารักกันน่ารักดีนะคะไม่เคยมีข่าวเสียหายเลยนะจ๊ะ